พุทธมณฑลนะคะมีเหตุการณ์ก็คือคนร้ายเขาถูกจับกลุ่มตัวได้
ในคดีคดีหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ถูกนำตัวขึ้นรถไฟ
มาดำเนินคดีต่อที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง
แต่ในขณะนั้นเองเขาตัดสินใจกระโดดรถไฟ
หวังที่จะหนีในช่วงนั้นแต่ไปไม่รอด
คือตัวเองตกลงมาและทางรถไฟมันค่อนข้างสูง
ได้รับบาดเจ็บจนเสียชีวิตอยู่ตรงจุดนั้นเลย

ตำรวจสพพุทธมณฑลเข้าไปตรวจสอบ
ศพนายขันชัยจันเลื่อนผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตาย
ที่กระโดดรถไฟหลบหนีการควบคุมตัวของตำรวจรถไฟ
แล้วก็ตกลงมาเสียชีวิตรางที่ข้างรางรถไฟ
พบว่าอยู่ในสภาพนอนคุดคู้คอหักเลือดออกจมูกเลือดออกปากแล้วก็เลือดออกที่หูด้วย
ใกล้กันไปพบถุงพลาสติกใส่เสื้อผ้าแล้วก็ของของใช้ส่วนตัว
ทำไมผู้ต้องหาถึงมานอนตายอยู่ตรงนี้เรื่องเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ตำรวจรถไฟหาดใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย
บนขบวนรถไฟสายกรุงเทพยาลาเล่าให้ฟัง
บอกว่าได้รับการประสานจากตำรวจสนสแหมดำ
ให้เอาตัวในขันชัยผู้ต้องหาไปส่งที่สพเมืองสงขลา
เพื่อดำเนินคดีฆ่าคนตาย
โดยให้นั่งใส่กุญแจมือล็อกติดกับเบาะที่นั่งเลยนะ
ระหว่างเกิดเหตุนายขันชัยขอข้าวกิน
เจ้าหน้าที่ก็เลยลุกไปหยิบข้าวในกระเป๋าข้างจะเอาไปให้
จังหวะนั่นแหละนายขันชัยเห็นว่าตัวเองอยู่คนเดียว
เจ้าหน้าที่ลุกไปแล้วสะดอกกุญแจมือคุณผู้ชม
กระโดดหนีลงจากรถไฟไปเลย
หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นตำรวจรถไฟที่ควบคุมตัวอยู่
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจท้องที่ให้เข้ามาติดตามตัว
สุดท้ายแล้วมาพบเป็นศพ
ไม่ได้พบเป็นสิคะมาพบเป็นศพเสียชีวิตแล้ว
ใกล้กับจุดตัดทางรถไฟพุทธมนตรสายห้าเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราช
ประสานให้ส่วนที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คดีที่ติดตัวเขามาก็ถือว่าเป็นอันว่าสิ้นสุด
เพราะว่าเจ้าตัวเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ